หรือว่าก๊อปปี้นั่นแหละคุณผู้ชม นางสาวเชียงใหม่
ค่ะที่ดังๆอะเออที่ปีล่าสุดที่ได้ไปเนี่ยคุณผู้ชมนะคะแถมเขาบอกว่ารอบ

ถามโปรดิวเซอร์ฉันมาเมื่อกี้อีกทีนึง เอานะคะแต่ก็ต้องบอกว่าคุณบุ๊กโกะเนี่ยเขาปังจริงนะคะ

เพราะว่าเขาเรียกคำถามคำตอบรอบสุดท้ายเนี่ย
เขาถามเกี่ยวกับการพกปืนในที่สาธารณะ
แล้วปรากฏว่านางตอบแบบโดนใจมากนะคะ

คือเรียกว่าลงจากเวทีปุ๊บคว้ามาวีดีโอคอร์เลย

นางก็จะมาตอบทั้งหมดคุณผู้ชมความรู้สึกทั้งหมดว่าเป็นยังไง
ไปยินดีกับคุณดีเจ บุโกะแล้วก็ไป ถามกันหน่อยค่ะ สติครบสัมปชัญญะดังนั้นหลังจากนั้นขอบคุณเจ้าสำหรับคำถามเจ้า น้องบ่เห็นด้วยเจ้าในการพกปืนในที่สาธารณะ เพราะการพกปืนในที่สาธารณะนั้น ตอนที่อนุญาตให้เจ้า ตอนนั้นเปิ้ลอาจจะมีสติครบ สามสิบสอง สติครบสัมปชัญญะ ดังนั้นหลังจากนั้นเราจะรู้ได้ยัง
ใดเจ้าว่าเขามีสติสัมปชัญญะและควบคุมอารมณ์ได้
อาวุธปืนอาจจะก่อให้เกิดอาชญากรรม

ถ้าประเทศไทยเราสงบสุขทำไมเราต้องพกปืนในที่สาธารณะต่อยเจ้า
หลายคนประทับใจตอนตอบคำถามสุดท้ายเรื่องปืนอะ
อันนั้นคือเตรียมไหมคะแบบรู้มาก่อนไหม
โกะตอบจากความเข้าใจของตัวเองและความรู้สึกอะค่ะ
ตอบเหมือนเล่าให้เพื่อนฟังเหมือนอ่านข่าวอย่างนี้ค่ะ
ความเป็น inner ของตัวเองด้วย แล้วก็ใส่จริตของน้องซินดี้เข้าไปด้วย

ถ้าเกิดประเทศเราสงบทำไมต้องได้พกปืนในที่สาธารณะด้วย
คือพอประกาศว่าเป็นหมายเลขสามสิบเจ็ดพอเป็นเราอะ
ของฉันของฉันสรุปว่าบุ๊กโกะได้ไปเลยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเวทีใหญ่ขึ้นขนาดนั้นมีหรือจะไม่มีดราม่า
แสบอกว่าหนุ่มหล่อที่เอามายืนเนี่ยเป็นพร็อปให้กับบุ๊กโกะนะ
เดี๋ยวเราสังเกตดูนะไม่ใช่เด็กมชตัวจริง
ไม่ใช่เด็กมชตัวจริงไม่สมควรใส่เครื่องแบบวิศวะของมช.
จะบอกว่านี่มันชุดของเด็กมชนี่
อ้าวคุณอยู่เชียงใหม่นี่คุณก็รู้คุ้นเคย
ไม่ได้เป็นเด็กมชแต่ว่าสวมใส่เครื่องแบบได้อย่างไร
เดี๋ยวต้องรอบุ๊กโกะมาเคลียร์ชัดให้ฟังอีกทีละกัน
ว่าตกลงแล้วเป็นเด็กมชหรือไม่อย่างไร
ส่วนเรื่องตีหล่อหุ่นแซ่บที่มาเชียร์ติดขอบเวที
ไหนจ๊ะไหนไหนขอดูภาพยืนยันหน่อย
เป็นเรื่องราวดีค่ะบุโกะเขาบอกว่าแบบนั้น
แต่เราก็แอบสงสัยนะว่ามีซัมติงหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องให้บุ๊กโกะเขาตอบเองนะคะ
แต่ที่แน่ก่อนมงจะลงเนี่ยนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
เพราะว่าอะไรอย่างที่พี่แจ๊คบอกไปเมื่อกี้
คนเราความสามารถก็มีตอบคำถามก็ดี
แต่ที่สำคัญมูเตลูเป็นเรื่องในใจ

เป็นเรื่องพึ่งพาในใจจริง

ให้มีความเสริมความมั่นใจแหละ
อันนี้เหมือนประหนึ่งว่าจะเดินทางไปแก้บนนะ

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงบุโกะอีกทีชัดๆกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่งหนึ่งบุโกะเลือดเป็นเชียงใหม่ ดังนั้นเนี่ยวันนี้บุโกะมาขอให้บุโกะได้เป็นนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้บุโกะสมหวังด้วยเถิดบุโกะไปวัดผาลาดอะค่ะอีกหนึ่งก็คือครูบาศรีวิชัยแล้วก็พระธาตุดอยคำที่ไปขอทุกครั้งก็ได้ทุกครั้งบอกว่าเดี๋ยวจะเอาพวงมาลัยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าพวงไปถวายตอนนี้สั่งเอาไว้แล้วค่ะเดี๋ยวเขากำลังจะเอาขึ้นไปให้แล้วเสื้อช็อป
สำหรับบุ๊กโกะนะคะ ตัวบุ๊กโกะเองไม่ได้สวมใส่เสื้อช็อปที่เป็นตาสัญลักษณ์
แต่ว่าน้องที่มาข้างๆที่เป็นเพื่อนนะคะเขาเรียนวิศวะค่ะ

และเมื่อวานน้องที่ที่ลงข้อความก็ได้มาขอโทษบุ๊กโกะแล้ว
แล้วก็ผู้ชายใครอะคะ
ผู้ชายคนไหนคะ แฟนหรือ

จริงแล้วทุกคนนะคะเป็นแบบทีมเพื่อนๆกันหมดทุกคนเลย
นี่ผู้ชายคนนี้ค่ะใส่แว่น

บุโกะโฟกัสที่เรื่องงานอย่างเดียวเลยค่ะเพราะตอนนี้เราเป็นนางงามเราต้องโฟกัสเรื่องงานของสังคมก่อนค่ะ คุณปรีค่ะ ขอบคุณคุณปรีมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับบุโกะนะคะ บุโกะคว้ามงมา
แล้วนะคะ ถ้าไปไทยรัฐอย่าลืมสัมภาษณ์บุโกะด้วยนะคุณปรี โอ้ มงลงไปแล้ว จ้า โอ้เลิ ศคุณพี่พอค่ะ คุณพี่ คะ แต่ว่าเพื่อนคนนั้นนะคะเพื่อนผู้ชายงานดีมากเลยนะคะ เออ
คุณพรีนะคะเป็นนักข่าวอย่าโกหกดิฉันนะคะ
ดิฉันถามตรงไปแล้วนะคะ งานดีมากดิฉันคน

ภาพประกอบตอนที่ถ่ายเซลฟี่กับกระจกด้วย นะคะ เอ อ อุ๊ย น่ารัก มาก เกาหลีสุดแต่ว่าเห็นบอกว่ามีผู้จัดการคนเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ อาจจะอยู่ในวงการบันเทิงของเราก็อาจจะมี คุณ เลโอ อืม
พี่แจ๊คส่งน้องไปทำข่าวบ้างน้องอยากไป

แล้วไงถอดออกก็ได้แหวนเนี่ย

เห็นไหมจิตแรงมากจะถอดแหวนแต่งงาน